เรื่องราวดีกันต่อเลยนะคะสำหรับแดนแล้วก็แพตตี้ที่หลายคนลุ้นเหลือเกิน
คู่นี้บอกว่ามีกลิ่นของความรักลอยมาอบอวนแล้วก็มีกลิ่นของเหมือนจะเป็นว่าที่บ่าวสาว
พรีเวดดิ้งอย่างนี้ใช่ไหม ออร่ามันมาใกล้จะมีข่าวดีสำหรับแดนวรเวทแล้วก็แพตตี้อังสุมาลินนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเขาควงกันไปออกงานรับทรัพย์คู่อีกแล้วค่ะนักข่าวอย่างเราเราก็อดแซวเขาไม่ได้นะเออ
ทั้งคู่เนี่ยเร่งปั๊มเงินหรือเปล่าเพื่อจะเตรียมงานวิวาแน่ๆเลย ซึ่งสองคนก็หันมองหน้ากันบอกพร้อมกันเลยค่ะ
ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยพี่เพราะว่ายังมีงานต้องรับผิดชอบกันอยู่อีกเพียบค่ะ
แต่ถึงยังไงก็มีเวลาสวีทกันอยู่ดีนะจ๊ะแต่ว่าจะควงไปไหนในปลายปีนี้ฟังกันเลยค่ะ สิ้นปีเดี๋ยวจะไปยุโรปอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะกลัวแบบว่าจัดของไม่ทันก็เลยรอไปสวีททริปนู้นดีกว่า อันนั้นไปนานครับน้องเขาต้องใช้เวลาในการจัด
ของมั้งครับอันนั้นไปเป็นแบบเป็นเดือนนะครับ ยุโรปนี่บรรยากาศดีเราจะซ้อมถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรไปเลยไหมคะ ไปเซอร์ไพรส์ของเขาหรือเปล่า ยังตัวเองยัง มันเป็นเรื่องของ ความพร้อมหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็มีหลายอย่างที่พร้อมมากแล้วประมาณหนึ่งแต่ก็ยังมีอีกบางส่วนที่ก็ยังไม่ลงตัว
ดูทรงพี่บีมอยู่เนี่ยผมจะดูว่าเจอเขาแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะแบบพูดอะไรบ้าง ครับเดี๋ยวผมสืบจากเขาก่อน อืม นะคะก็ ลุ้น คู่นี้ อื ม อย่างน้อยๆ เขาก็มีทริปไป ยุโรปนะพี่แจ๊คเผื่อว่าจะ ไปคุกเข่าขอแต่งงานกันที่นู่น